คุณผู้ชมคะมาดูบรรยากาศการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
หรือกรทนอกสถานที่ที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์นะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางกรทก็ได้มีการยอมครึ่งทางไปแล้วนะคะ
สำหรับข้อเสนอของแม่น้ำสี่สายที่เสนอไป
ครึ่งทางไปแล้วยอมเพิ่มอีกค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยอมปรับแก้ในบทเฉพาะการเพิ่มเติมนะคะ
ในเรื่องของนายกรัฐมนตรีเรื่องของสว
คือยอมให้ผู้นำเหล่าทัพเป็นสวโดยตำแหน่งหกตำแหน่งนะคะ
ยอมก็เพื่อความสบายใจของคอสชนั่นเอง
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะจากคุณจริยาสิริสันพงศ์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ข้อสรุปประเด็นที่มาของสวนะคะกรทกำหนดให้มาจากทั้งการสรรหาและการเลือกไขว้กันเองของกลุ่มอาชีพแต่สุดท้ายนะคะคสช.จะเป็นผู้คัดเลือกให้เหลือจำนวนสองร้อยห้าสิบคนนอกจากนี้นะคะในบทเฉพาะการยังกำหนดเรื่องของนายกรัฐมนตรีไว้โดยเปิดทางให้มาจากคนนอกบุคคลบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองได้แต่จะต้องใช้เสียงของรัฐสภา
จำนวนสามในห้าเพื่องดเว้นข้อบังคับตามรัฐธรรมนูญค่ะ
นายอุดมรัฐอมฤตโฆษกกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท.
แถลงผลการประชุมกรทนะคะว่า
ที่ประชุมได้พิจารณาบทเฉพาะการ
ตามข้อเสนอของแม่น้ำสี่สายในช่วงเปลี่ยนผ่าน
โดยได้ข้อสรุปให้สวมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน
มาจากการสรรหาของคณะกรรมการสรรหาที่คสช.แต่งตั้งขึ้น
ทำหน้าที่คัดเลือกมาไม่เกิน สี่ร้อย คน
จากนั้นนะคะส่งให้คสช.คัดเลือกให้เหลือจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
โดยให้ยกเว้นคุณสมบัติของผู้ที่เป็นหรือเคยเป็นรัฐมนตรี
ให้สามารถเป็นสวได้ในส่วนนี้
ส่วนอีกหกคนนะคะกำหนดให้เว้นไว้สำหรับฝ่ายความมั่นคง

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและปลัดกระทรวงกลาโหมรวม สองร้อยห้าสิบ คน
ขณะที่อีก ห้าสิบ คนนะคะ ให้กกต.เปิดรับสมัครจากกลุ่มอาชีพ
โดยการเลือกไขว้กันเองตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดไปถึงระดับประเทศ
จำนวน สองร้อย คน ก่อนส่งให้คสช.คัดเลือกเหลือ ห้าสิบ คน
โดยทั้งสองส่วนนี้ให้สำรองไว้เหลือส่วนละ ห้าสิบ คนด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นการปรับแก้จากเดิมที่กรทได้ปรับแก้
หลังมีข้อเสนอจากแม่น้ำสี่สายมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ที่กำหนดให้สวมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน มาจากการสรรหา สองร้อย คน
และยังคงสูตรเดิมของกรทให้สวมาจากการเลือกไขว้ของกลุ่มอาชีพ ห้าสิบ คน
โดยมีข้าราชการประจำโดยตำแหน่ง หก คน
แต่ไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นตำแหน่งใดค่ะ
นายอุดมระบุนะคะว่าเหตุผลที่กรทกำหนดให้มีความชัดเจนเรื่องสวโดยตำแหน่งหกคน
เพื่อความสบายใจของคสช.ที่ต้องการกำหนดให้ชัดเจนค่ะ
ไม่ได้ต้องการประเภทว่าคนหนึ่งมาจากการเลือกของประชาชน คนหนึ่งมาอีกกลุ่มหนึ่งมาจากการเลือกของคอสอชอ.
คือสองร้อยคนกลุ่มหนึ่งกับอีกห้าสิบคนที่มันกลายเป็นปลาสองน้ำที่มาทำงานร่วมกันเนี่ย
เขาบอกว่ามันทำให้คนเรามันคำเห็นกันว่าเออคุณมาจากลูกใคร
นะฮะเพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบคนที่มาเนี่ยจึงบอกว่าพ่อแม่เดียวกันนะฮะ
คือมาจากว่าเออคุณเสนอกันขึ้นมากลุ่มหนึ่งแล้วคสชก็บอกเออคนนี้ใช้ได้นะครับ
อีกคนกลุ่มหนึ่งบอกอ้ากรรมการสรรหาเก้าคนไปช่วยกันดูซิว่าใครเหมาะสมสี่ร้อยคนเนี่ยขึ้นมาแล้วคสช.
มาเลือกอันนี้คือคือวิธีการที่เราคิด
ส่วนประเด็นที่มานายกรัฐมนตรีกรทยังคงเขียนให้พรรคการเมือง
ต้องเปิดเผยสามรายชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีล่วงหน้าก่อนการเลือกตั้ง
แต่เพื่อแก้ไขปัญหาทางตันนะคะได้เขียนเปิดทางให้นายกรัฐมนตรี
สามารถเลือกจากรายชื่อนอกบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองได้ในระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
ให้กำหนดไว้ในบทเฉพาะการโดยให้สสจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
เสนอเรื่องไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเรียกประชุมร่วมกันของรัฐสภา
งดเว้นข้อบังคับตามรัฐธรรมนูญให้สสสามารถโหวตเลือกคนนอกบัญชีนายกรัฐมนตรีได้
แต่กรทนะคะได้ลดจำนวนเสียงเห็นชอบของรัฐสภาลงเหลือเพียงสามในห้าจากเดิมที่ต้องใช้เสียงสองในสามค่ะ
สำหรับการพิจารณาในวันนี้นะคะกรทได้ทบทวนเป็นรายมาตรา
ซึ่งคาดว่านะคะจะสามารถพิจารณาได้จนถึงหมวด สิบหก ซึ่งเป็นหมวดสุดท้าย
ก่อนที่จะมาเริ่มทบทวนในบทเฉพาะกาลอีกครั้งค่ะ
จริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณจริยานะคะเดี๋ยวต้องรอดูท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพราะว่าท่านเดินทางกลับมาจากจีนหลังจากประชุมเรียบร้อยกลับมาแล้ววันนี้นะคะว่าท่านจะว่าอย่างไรเพราะว่ากรทยอมแล้วยอมอีกแบบนี้นะคะ